เอาละค่ะ ไปดูลีลาการเต้นกันบ้างดีกว่า

ไม่ชอบเห็นภาพเจ้าเด็กสแกนเหล่านี้เลยนะ

แก่เนอะ
ดูแก่มากแต่จริงมันแบบ

ใช่เสียดายความน่ารักความวัยรุ่น
ความวัยใสของน้องที่มาเต้นกัน
อีกมุมนึงถ้าเขาไม่มาเต้นแบบนี้เขาจะดูน่ารักไง

อ่านะคะแต่ไม่ดูก็ต้องดูค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์นะคะเอาไปแชร์ลงในเพจของไทยรัฐออนไลน์เนี่ย
ก็มีคุณผู้ชมมีแฟนนะคะ
คอมเมนต์กันเยอะเรื่องของเด็กสแกนที่ไปเต้น
ระหว่างทางไปน้ำตกอะลีลาเป็นยังไงติดตามค่ะ
เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะทีมข่าวสายตรวจโซเชียล

ที่จับภาพนาทีกลุ่มวัยรุ่นหรือรู้จักกันในนามเด็กสแกน
มักจะรวมตัวกันไปเที่ยวตามน้ำตกหรือทะเล

เปิดเพลงเต้นห้อยโหนอยู่ท้ายรถ
สร้างความหวัดเสียวให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนรายอื่นนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวก็ได้ตรวจสอบพบคลิปเหตุการณ์ในอีกมุมนึง
ภายในรถสองแถวขณะเด็กสแกนกำลังเต้นห้อยโหน
อวดลีลาอย่างเมามันอยู่ท้ายรถ
บริเวณเส้นทางไปน้ำตกแก่งสามชั้น
จังหวัดนครนายกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
ก็เปิดเผยออกมานะคะแล้วก็เผยแพร่เอาไว้

เก็บตกเมื่อวานน้ำตกแก่งสามชั้น
การันตีความมัน มีอาการเมาแรง
แรง อือหือ คือมีอาการเมาด้วย
เห็นเขาเขียนแคปชั่นไว้แบบนี้นะคะ
ผู้คนก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่น

ส่วนใหญ่ก็มองว่าไม่เหมาะสม
แล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ถ้าพลาดพลั้งตกลงมาเนี่ยก็น่าจะหนักพอสมควรนะคะ
ขณะอยู่ในอาการมืนเมาก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยจะทำให้เกิดปัญหาค่ะ
ขณะที่บางคนนะคะก็วิงวอนขอให้เจ้าหน้าที่
ดำเนินการจับกลุ่มทั้งรถทั้งคนอย่างเข้มงวด
รวมถึงได้แจ้งพิกัดเพื่อเป็นเบาะแสให้กับทางเจ้าหน้าที่

แล้วก็ทางไปชายหาดบางแสนนครนายกแล้วก็สมุทรปราการค่ะ
เจอบ่อยครับเดือดร้อนหวาดเสียวกลัวจะหล่นลงมา
แบบโดนรถเราเป็นต้นนะคะ
คือหลายคนกังวลตรงที่ว่าหล่นลงมาแล้วเราตามมาข้างหลัง
สมมุติว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดแล้วเราเกิดชนเขาขึ้นมา

ด้านนายสมชัยราชแก้วนะคะหัวหน้างานกองตรวจการขนส่ง
กรมการขนส่งทางบกก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าเมื่อวานได้ประสานไปยังหน่วยทหาร
แล้วก็กอรมนจังหวัดปฐุมธานี
รวมทั้งตำรวจตั้งชุดเฉพาะกิจออกตรวจตรา
แล้วก็สกัดจับกลุ่มรถสองแถวเทคและเด็กสแกนเหล่านี้แล้ว
ที่บริเวณถนนสายรังสิตองครักษ์ค่ะ

เจอเพียงรถตู้ที่ทำผิดกฎหมายจำนวน ยี่สิบเก้า คัน
ก็เลยดำเนินการเปรียบเทียบปรับไปตามขั้นตอนนะคะ
ยังไงก็ตามถ้าพบรถสองแถวเทค
ก็จะแจ้งความผิด สาม ข้อหาทันทีค่ะ
คือ หนึ่ง พระราชบัญญัติรถยนต์มาตรา สิบสี่
เรื่องการดัดแปลงสภาพรถปรับ สองพัน บาท
มาตรา สิบสอง ติดตั้งอุปกรณ์สวนควบปรับ สองพัน บาท
และ สาม มาตรา ยี่สิบเอ็ด เรื่องนำรถส่วนบุคคล
มาใช้ผิดประเภทปรับอีก สองพัน บาทนะคะ
อยากให้เป็นห่วงชีวิตมากกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะคือมันอันตรายอะจริงนะถ้าแบบ
เรากำลังคิดว่าการที่เขาต้องมาเต้นท้ายรถสองแถวนี้
อาจจะต้องการลมเย็นหรือเปล่า

ขณะที่รถกำลังวิ่งเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าอะไรยังไง

รถที่ขับผ่านไปผ่านมาเห็นว่าเราเต้นอยู่
อัดคลิปลงยูทูปค่ะ
ไปเรียนเต้นนะเปิดคลิปยูทูปเรียนเต้นสวยเลยนะ

จากคนที่ขับผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นแล้วคนเห็นทั่วโลกค่ะ

ถ้าอยากได้ความตื่นเต้นล่ะคะ? จริงๆ คือเรา

จำลองสถานการณ์ว่าตอนนี้กำลังห้อยโหนอยู่แต่อยู่ที่บ้านซะ
ผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่า เคยเจอบนทางด่วนก็ขับรถหลบไปเลย เอออืม

สำหรับเด็กทารก ไม่ใช่สุกค่ะอุจ ตายแล้ว ไม่ใช่สุก อุจาร

เป็นห่วงหลายคนเป็นห่วงในชีวิตของอนาคตของชาติ
เป็นห่วงจริงแล้วก็ไม่สวยอะไม่น่ารักเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เซ็กซี่ได้นะคะแต่เต้นให้ถูกที่ด้วยนะคะ